สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ค่ะ ให้เยอะ ให้ แหมวันนี้ต้องบอกจริงๆว่า
สถานการณ์รถติดในกรุงเทพมหานครหลายพื้นที่ก็เรียกว่าหนาแน่นมากทีเดียวนะคะ
โดยเฉพาะวิภาวดีเมื่อกี้มาจากเกษตรศาสตร์ก็คืองามวงวานตรงไปทางนู้นก็คือติดมาก
จากอิทธิพลของพายุ ถูกไหมคะก็คือพายุมาออนเนี่ยใช่ไหมคะ ฝนตกด้วย ใช่
ตอนนี้โอ้โหที่บ้าน หนักมากค่ะเพราะว่าในโซนคือ เป็นไงบ้างคะลำปาง
รอบสิบกว่าปีที่ผ่านมาไม่เคยน้ำไม่เคยเยอะขนาดนี้
เพราะเมื่อวานนี้ โรงพยาบาลแจ้ห่มก็คือ น้ำป่าไหลเข้าไปท่วม อ่า ใช่ค่ะ

ประมาณกันคือจากที่เคยเจอเนี่ยน้ำเยอะขนาดนี้ก็คือเมื่อปีห้าสี่

ถ้าสมมุติว่าน้ำทางเหนือปีนี้ดูมาเยอะมาก
โอกาสที่กรุงเทพมหานครเราจะน้ำท่วมเหมือนปีห้าสี่หรือเปล่า

เพราะว่าเขาบอกว่าพายุหมาอ้อนที่ประเทศจีน

ก็คือนี่ขนาดไม่ได้มีผลกระทบโดยตรงกับประเทศไทยนะคะ
แต่ว่าก็ส่งผลทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยมีฝนมากขึ้นในหลายพื้นที่

ก็อย่างที่บอกสภาพอากาศด้วยความที่ฝนตกในช่วงเย็น
รถก็เลยติดตามมาด้วยเดี๋ยวพี่มานะคะวันนี้
ใช่ค่ะ พี่มดมาไปดูเรื่องของ
บ่อนหลังแฟลต์ดินแดงกันสักนิดนึงนะคะ
ก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจลงไปตรวจสอบนะคะ

หลังจากที่ตำรวจมีการตรวจค้นบ่อนหลังแฟลต์ดินแดง
จากกรณีที่เพจสายไหมต้องรอดเนี่ยนะคะ
มีการโพสต์คลิปตามล่านายธนาดิสัยสมพงศ์หรือว่าแม็กซ์อนุสวรี
เพื่อนสนิทของเสือดุสิตเนี่ยค่ะ
ก่อนเหตุควงปืนบุกปล้นบ่อนใหญ่หลังแฟลต์ดินแดงภายในซอยประชาอุทิศ แปด
แล้วก็มีการหอบเงินเกือบสามแสนบาทหลบหนีไปเนี่ยค่ะ
หลังจากที่มีปัญหากับกาดสุดท้ายแม็กอนุสวรี
เข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่เพราะว่ากลัวโดนอุ้มแล้วก็โดนเก็บ
ทีนี้ล่าสุดค่ะพันธุ์ตำรวจเอกเอกรัฐเป่าอิน
รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งรักษาราชการ
แทนผู้กำกับการสอนอดินแดงเนี่ยค่ะมีการเปิดเผยถึงการเข้าไปตรวจค้น
บ่อนการพนัน บอกว่าหลังจากตำรวจรับแจ้งเหตุตั้งแต่วันแรกเนี่ย
ก็มีการเข้าไปตรวจสอบแต่ระยะเวลาผ่านไปแล้วสิบห้าชั่วโมง
พบภายในเนี่ยเป็นห้องว่างเปล่าไม่มีอุปกรณ์การเล่นหรือว่ากล้องวงจรปิด
ส่วนจะมีการเข้าตรวจค้นอีกหรือเปล่า
ตอนนี้พนักงานสอบสวนกำลังรอตรวจสอบเรื่องสัญญาเช่าสถานที่นะคะ
แล้วก็จะพิจารณาดำเนินการต่ออีกครั้งหนึ่ง

ขณะเดียวกันร้อยตำรวจเอกภัยทูลสิทธิบุญ
พนักงานสอบสวนสนดินแดงก็มีการควบคุมตัวแม็กอนุสวรี
ผู้ต้องหาใช้อาวุธปืนบุกชิงทรัพย์บ่อนการพนันเนี่ย
ผัดฟ้องฝากขังที่สารอาญาพร้อมกับคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากว่าคดีมีอัตราโทษสูง
รวมไปถึงต้องรอตรวจสอบประวัติอาชญากรรมค่ะ
โดยญาติของผู้ต้องหาก็มีการเตรียมยื่นเรื่องขอประกันตัว
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีการรายงานนะคะบอกว่าพนักงานสอบสวนสนดินแดงเนี่ย
นัดหมายผู้ที่รับเป็นเจ้าของบ่อน
ตอนนี้คนตามหาว่าใครเป็นเจ้าของบ่อนเพราะเปิดได้ยังไง
แล้วก็บางคนที่เป็นนักพนันบอกว่าโอ้ไปเล่นกันมาตั้งแบบหลายปีแล้วอย่างนี้
ก็เพื่อที่จะเข้ามามอบตัวเพื่อที่จะแจ้งข้อหาฐานจัดให้มีการเล่นการพนันโดยไม่ได้รับอนุญาต
ก่อนจะถูกปล่อยตัวไปชั่วคราวแล้วก็จะนัดส่งฟ้องศาลแขวงพระนครเหนือต่อไป ครับผ
เจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนในกรณีของแม็กอนุสวรี
ที่มีการนำปืนบีบีกันขนาดเก้ามมดัดแปลง

แล้วก็บอกว่าใช้อาวุธที่ใช้ก่อเหตุหรือเปล่า
รวมทั้งผู้ที่รับเป็นเจ้าของบ่อนเนี่ย

ล่าสุดพนักงานสอบสวนสอนอดินแดง
มีการคุมตัวนายวิชาณคล้ายเพชร

เขาบอกว่าผู้นี้แสดงตัวเป็นเจ้าของบ่อนย่านดินแดง
อ่าเขาพี่อ่าคุณชูวิทย์รู้ว่าเป็นใคร
บอกว่ายื่นผัดฟ้องฝากขังต่อสารในข้อหาจัด
ให้มีการเล่นพนันโดยไม่ได้รับอนุญาต
ซึ่งสารอนุญาตผัดฟ้องฝากขัง
พร้อมกับให้ปล่อยชั่วคราว
ไม่ต้องวางหลักทรัพย์และทำสัญญาประกันวงเงิน หกพัน

สวรีไม่มีญาติมายื่นขอประกันตัวชั่วคราวนะคะ
สุด นะฮะนะครับนี่ตัวนี้ก็เป็นที่เรียบร้อย สวัสดีมดดำด้วยสวัสดีครับ อ้าวมา
ผมรถเมย์สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ

เดี๋ยวเอาน้ำฉีดพ่นน้ำฉีดพ่น

ต้องติดหนักมากแล้วก็ฝนตกหนักมากนะฮะ

ขาววอกอยู่เลยอะ อันนี้ไม่เหลือเลย นี่ปลายปลาย
หน้าอินเออหน้าสดเป็นอย่างนี้ก็โอเคอยู่เนาะ อันนี้คือของ หน้าเนียนมากค่ะ
โอ้นี่ใช่เซวาใช่ไหมคะ บาโนมากิด้วย ยิ่งกว่าเซวาดูสิ สี่ห้ายี่

เลยล่ะ ดูดิ ตั๊กตั๊กเธออย่าออกไปไหนนะเธอแต่งหน้าคืน นะฮะ กล้องด้วยกล้อง
นี้ เออ โอ้โหฝนตกหนักด้วยมด สดจริงๆอะ เฮ้ยรถติดแบบ ห้าสี่สามสองโอเคฮะกลับมาที่ข่าวกันนะฮะ วันนี้ หลายๆคนจับตามองรักษาการนายกรัฐมนตรี ครับผม นับให้ตัวเอง วันนี้
บิ๊กป้อม เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เขาบอกให้ใช้อย่างนี้อย่าไปเรียกว่านายกอย่าไปเรียกว่านายกเออประวิตรไม่ได้ ต้องเรียกคำว่ารองนายก นั่นคือตำแหน่งของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะฮะรองนายกรัฐมนตรี ขณะเดียวกันถามว่าพลเอกประยุทธ์ณตอนนี้ก็คือยังเป็นนายกอยู่ ยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ จะสิ้นสุดการเป็นนายกก็ต่อครับ นายก ค่ะ อ่าครับ อืม เมื่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยตัดสินแล้วว่าเฮ้ย พ้นสภาพการเป็นนายกนะแ ต่ตอนนี้เหมือนกับเทคอเบรก นะฮะแบบ ต่อ คำวินิจฉัยอยู่ ตัดสินนะฮะ อืม ค่ะ รอคำวินิจฉัย อยู่จะแล้ว เสร็จ อืม
สองคนนี้เป็นที่จับตามองทั้งสองท่านเลยว่าทั้งสองท่านเนี่ยทำอะไรเพราะว่าวันนี้โอเคละเราก็จะได้เห็นพลเอกประยุทธ์ก่อนดีกว่าเราพูดถึงพลเอกประยุทธ์เนี่ย วันนี้พลเอกประยุทธ์ต้องถือว่าตอนนี้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ซึ่งเราบอกว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยไม่มีไม่มีผล ใน การหยุดงาน ครับ อ่าใช่ครับnon limit ฮะ

วันนี้แข็งแรงนะครับผมสื่อมวลชนให้ความสนใจ
ท่านรองนายกเป็นพิเศษวันนี้ โอ้วันนี้ท่านแข็งแรงแซงพี่บัวขาวเลยนะฮะ ดู
ดูครับฟิตเลยปกติจะต้องมีคนไปรับที่รถถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับมีคนประคองวันนี้เดินเองเลยฮะจากรถเลย
เขาก็บอกเลยฮะตั้งแต่ก่อนนี่ไปรับแขกบ้านแขกเมืองวันนี้
ท่าทีของพลเอกประวิทย์ต้องยอมรับแข็งแรง
เดินเข้าไปที่ตึกบัญชาการหนึ่งด้วยตัวเองโดยไม่มีรอปภ.
ปกติจะต้องมีคนคอยพยุง ถูกต้องไหมฮะแต่นี่ดูดูดูเดินขึ้นลงได้สบายเลยซ้ายขวา
นี่ นี่ครับ แข็งแรงฮะ นักข่าวอู้ถึงบอกว่าวันนี้ นักข่าวไปรอ
เป็นวันของรองนายกที่แบบทุกคนให้ความสนใจมีการไลฟ์ตลอดเวลาสื่อ
ยินเสียงพลเอกประวิทย์ว่าหลังจากเป็นการประชุม
นะวันนี้เขามีการไปรับแขกบ้านแขกเมืองเสร็จปุ๊บจะต้องไป
น้ำมาแล้วไงต้องประชุมแล้วล่ะ ต้องประชุมแล้วล่ะ
ลำปางท่วมแล้วเนาะ เนาะตอนนี้ตอบคำถามสื่อมวลชนกับการปฏิบัติ
เขาถามอ้าวท่านรองเป็นยังไงล่ะมารักษาการนายก ครับ
ท่านก็ตอบสื่อมวลชนว่าการปฏิบัติภารกิจทุกอย่างราบรื่นดีไม่มีปัญหา
โดยก่อนขึ้นรถ นักข่าวก็ยังถามอีกนะนี่คำถามเรื่องสัญญาใจกับพลเอกประยุทธ์ล่ะ
อ่า นะหลายคำถามที่ทั้งเรื่องมีสัญญาใจกับพลเอกประยุทธ์หรือเปล่า
พลเอกประวิทย์เนี่ยคำถามว่าแหมได้ยินคำว่าสัญญาใจปุ๊บหยุดหยุด
แล้วก็ยืนตอบสั้นสั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่ จากนั้นก็นั่งรถยนต์ส่วนตัวเนี่ย อืม
ออกจากธรรมเนียบนะฮะไปปฏิบัติภารกิจส่วนใหญ่เขาจะชอบไปทำที่
มูลนิธิป่ารอยต่อ เนาะ ซึ่งคนก็ถามกันเยอะ อ่าใช่ครับที่ประจำ ครับ
เกี่ยวกับนี่ท่านรอง นายกผลการตัดสินเนี่ยจะเป็นยังไง
จะยุบสภาหรือเปล่าสิ่งหนึ่งเราอย่าลืมอีกคำนึงคือ
วันนี้เขารักษาการแทนนายก เขามีอำนาจเต็มเหมือนนายกนะฮะ ค่ะ อ่าใช่ฮะ
สิ่งหนึ่งเขามีสิทธิ์ยุบสภานะ เขามีสิทธิ์ปรับคณะรัฐมนตรีนะ
วันนี้นักข่าวก็เลยไปถามเขา นะท่านรองท่านรองนายก
หมายถึงท่านรองนายกเนี่ยนะ จะยุบสภาไหม ฮะท่านรองประวิตร อืม
คำตอบที่รองประวิตรตอบว่าไม่มีการยุบสภาและไม่มีอะไร
ไม่มีการปรับคอรมอคือยังคณะรัฐมนตรียังคงอยู่เหมือนเดิม
ครับปรากฏเขาถามอ้าวแล้วยังไงล่ะจ๊ะเกี่ยวกับเออสารรัฐธรรมนูญอะ
อ่า ท่านว่าจะตัดสินออกมาว่ายังไง คนอยากจะรู้จากพลเอกประวิตร

ธานวุฒิสภาก็มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบแล้ว และเรื่องดังกล่าว
เนี่ยส่งผลกระทบโดยรวม เพราะสถาบันนิติบัญญัติเป็นตัวแทนของประชา
ชน โดยเรื่องนี้ท่านก็อยากให้ทุกคนช่วยกันไม่อยากจะให้ปลาเน่าตัวเดียว
มาทำให้มันเหม็นทั้งหมด ต้องพิสูจน์ให้ได้ซึ่งพรรคเพื่อไทยให้ความสำคัญนะคะ
หลังจากเกิดเหตุขึ้นก็มีการมอบหมายให้นายประเดิมชัยบุญช่วยสส.
ไม่ได้มีอะไรชัดเจนขึ้น สิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ อืม
ก็ยังไม่ได้รับการเปิดเผยขึ้นมานะคะ ล่าสุดนายคมสิทธิ์จังพาณิชย์ ครับ
ถ้าเป็นน้องชายนายกเทศมนตรีเมืองโพธารามจังหวัดราชบุรีแฟนหนุ่มของตำรวจ
เนี่ยหญิงคนนี้เนี่ยนะคะก็พร้อมทนายเดินทางมาที่สภหัวหินค่ะ
รองสารวัตรสอบสวนหลังจากถูกทหารหญิงรับใช้เนี่ยแจ้งความดำเนินคดีโดยบอกบอกว่า
ทำร้ายร่างกายแล้ว ก็ใช้อาวุธปืนเนี่ยตบหน้าจนล้มแล้วก็มีการซ้อมจนตกสระน้ำไปด้วยอะค่ะ อืม ครับอื
โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้เวลาในการสอบปากคำประมาณหนึ่งชั่วโมง
ก่อนจะพานายคมสิทธิ์ไปชี้จุดเกิดเหตุภายในบ้านพักภูวิลล่านะคะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจใช้เวลาประมาณสิบนาทีในที่เกิดเหตุ
ก่อนที่จะกลับขึ้นรถแล้วก็พากลับมาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกที่สภ.หัวหินอีกครั้งหนึ่ง อืม
แต่เป็นการเข้ามามอบตัว ซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยนะคะมีสิทธิ์ที่จะยื่นขอประกันตัวเบื้องต้น
กับทางพนักงานสอบสวนสภ.หัวหินได้
ก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บและพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะและชุมชน

เราจะรู้สึกว่า เราอ่านข่าวนี้ก็มีคำว่าตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงมาจะเป็นอาทิตย์ละ

ประธานวุฒิเนี่ยเขาบอกเลยว่ายังไงเขาต้องรู้คำตอบ
เพราะว่าหกสิบวันจะต้องรู้ว่าที่มาที่ไปของเรื่องนี้มันเป็นยังไง

นะครับ อืมยังไงแม่ว่าจะ

ก็ตอนนี้เขาก็เริ่มมีการแชร์กันออกมาแล้วว่าเป็นใคร
แต่เขาว่าสวเองเขาปฏิเสธโดย

แล้วอีกอย่างหนึ่งปุ๊บเขาก็บอกว่าสวเขาบอกเอาละ

เพราะสวที่ราชบุรีนี่มีทั้งหมดห้าท่านด้วยกัน

เป็นผู้หญิงหนึ่งท่านแล้วก็อีกสองท่านเป็นทหาร

ที่เขาแบบในโซเชียลที่เขาพยายามหาตัวสืบว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย

อันนี้เพราะว่าเขาจะมีภาพที่ สิบตำรวจโทคนนี้เนี่ยค่ะ
เขามีแบบไปร่วมงานศพแล้วก็มีการยืนคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแบบหลายๆท่านดูแบบดูมีความแบบ
สนิทสนมแล้วก็ดูมีความแบบให้เกียรติกันอย่างนี้บางตำรวจบางท่านคุยก็คือยืนหน้ายืนยืนแบบว่ายืนสำรวมประสานมืออย่างนี้ค่ะนะฮะ
เนี่ยแล้วก็มีภาพเนี้ยมีหลุดออกมา สองสาม วันแล้ว ครับ นี่ฮะ นะเขาก็ไปคุยกับตำรวจใหญ่ๆหลายท่านเลยล่ะ อืมนะครับ
ก็ไปติดตามกันต่อว่าจะเป็นยังไงเรื่องนี้ อะไรอย่างงี้คือคนเขาก็ถามกันไง
ว่าทำไมแบบเป็นอย่างนี้แบบเหตุการณ์ทำไมอย่างเช่นไปรับสมัครได้ยังไง
เป็นตำรวจอายุสามสิบเก้าซึ่งเขาก็มีข้อข้อกฎหมายออกมาว่าโอเคล่ะ
บางตำแหน่งถูกต้องไหม เช่นพนักงานบัญชี ครับ
แต่พนักงานบัญชีเด็กใหม่ก็เยอะนะ แต่ข้อที่ ที่ยังไม่มีใครตอบได้ก็คือว่า
ก็ไม่มีควรจะมีมีทหารรับใช้แล้วอะ ใช่ในยุคนี้เนาะนะครับผม
มันข้ามองค์กรกันด้วยแล้วก็มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้
แต่ก็เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะต้องตามกันต่อแล้วกัน
ใช้เวลาหกสิบวันนานไปหรือเปล่าคะ ประชาชนถามมาแม่นานไปไหมฮะ
นานมากฉะนั้นเขาบอกหกสิบวันถึงจะรู้อืม
คือต้องมีการสอบสวนอะไรคือในกระบวนการทางวุฒิสภาเขา
ครับผมที่มาที่ไปต้องรวบรวมพยาหลักฐานนู่นนี่นี่นั่นอีกนะฮะ
รอกันนิดนึง แน่นอนนักเรียนสองสถาบัน
โอ้โห โฟ คิงอะ เราได้ยินกันมา ตั้งแต่ รุ่นไหน
ฉันว่าตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เรา วันนี้ดูข่าวมดใส่กันเละเลย
เหมือนโฟลคิงอะคนไม่รู้อีโน่อีเหน่ก็โดนด้วยฮะ
ถูกวันนี้ผู้กำกับการสอนอปทุมวัน ครับผม
พันธุ์ตำรวจเอกพันศานะฮะอมราพิทักษ์เนี่ยนะครับ
นี่ภาพนี้ออกไปคุณก็ถามเอ้าโฟร์คิงภาคสองมาแล้วเหรอ
ตอนแรกก็นึกว่าถ่ายหนังนะฮะ นะครับผมแต่ดูไปดูมาโอ้โห
เรื่องจริงครับตีกันจริงด้วย คนก็ถามเฮ้ยมันยังมีอย่างนี้จริงๆเหรอ
มีจริงฮะ นี่ สนาม คำตอบคือมีจริงๆฮะ และไม่ได้เป็นการถ่ายหนังถ่ายละครนะ
ครับผม แล้วดูดิอยู่สนามกลางเลยอะแล้วตำรวจเอาไม่อยู่อะ
ตำรวจมาสี่คนเอาไม่อยู่ฮะ ดูครับสองฝั่งนะฮะ ต้องชื่นชมตำรวจนะ
ไม่ใช่ตำรวจไม่ทำอะไรนะ ตำรวจเข้ามาแต่เป็น ใช่ครับ
ฉันเป็นตำรวจฉันก็ต้องวิ่งก่อน ถูกครับเพราะไม่รู้มีอาวุธอะไรบ้าง
ไม่สนเลยเข้าไปช่วยผู้ได้รับบาดเจ็บแต่ก็โดนกระชากอะ
มาผลักให้ล้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูฮะ นี่ตำรวจนั้นจะใส่หมวก
ตำรวจนั้นน่ะ คือตอนนี้ทุกคนขอให้ชื่นชมตำรวจ โอ้โหนี่ฮะ
เอาตรงนะ อันนี้แหละเขาเรียกว่าตำรวจเสี่ยงชีวิตจริง
ดูดิ ดูสิ แล้วตำรวจพยายามทำทุกอย่างให้มันซอฟที่สุดนะ ดูฮะเนี่ย พยายามนะดูฮะ
ใช่ ไม่ใช้อาวุธปืนด้วยนะ นะครับ คุณดูดี ๆถูก ใช้กระบอง
แต่ดูสิคือเอาจริงถ้าเราเป็นตำรวจอะ
เราก็ไม่รู้จะเริ่มจากจุดตรงไหนก่อน ครับ

ต้องใช้อะไรที่มันรุนแรงที่สุดก็คือกระบอง

แล้วคุณคิดดูว่าเด็กสองฝั่งอะ มีฝั่งละเท่าไหร่ เท่าไหร่แม่
พี่ว่าฝั่งละสี่สิบได้นะมดดูจากภาพแล้ว

ซึ่งวันนี้เขาบอกผู้ก่อเหตุ ห้าสิบถึงหกสิบคน

ร้อยกว่าคนเขาถึงบอกไม่ใช่สี่สิบแน่นอน
อาชีวะประทุมวันห้าสิบถึงหกสิบคนโดยประมาณนะฮะ

อาชีวะอุเทรนถวายแม่มันคลาสสิกเนอะ
แล้วมาสนามกลางเลยตรงสนามศุภเลย
ตรงกลางพอดีเป๊ะเลย ระหว่างที่เดินทางเขา ตรง ใช่เ ออใช่ เออใช่
ที่ว่าอุเทรนถวายห้าสิบถึงหกสิบคนครับ
ที่ลานฟุตซอลอาคารนิมิบุตร

อ๋อที่เขาจะทำคอนเสิร์ตแบ็คพิงใช่ไหมคะเนี่ย ถูก ใช่
นะครับแล้วก็ซัดกันเลยไปถึงมาบุญคลองด้วย
คือเอาจริงมันแก้ปัญหานี้ไม่จบ มันแก้ยังไงแม่
เขาก็มีการจัดการก็คือใช้วิธีการเอาตำรวจนะคะไปที่สองสถาบันนี้แล้วต้องมีการตรวจอาวุธ การพกอาวุธของนักเรียนอาชีวะว่ามีการพกพาอาวุธหรือเปล่า ครับ

คนขับรถผ่านไปผ่านมาคนที่เดินแถวนั้น

แต่ก็โอเคละเราได้ยินข่าวนี้ตั้งแต่เราเกิด

แต่ปีนี้เนื่องจากสามสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย
เรื่องตีกันเนี่ยเราจะได้ยินเป็นตลอดนะฮะตั้งแต่เรานำเสนอข่าวตั้งแต่เรามาเริ่มเริ่มอ่านข่าวกันมีปีไหนไม่มีบ้าง
ตั้งแต่ สมัยหนู เรียนมต้นน่ะพี่หนูต้องวิ่งหลบ มีหนักมาก
รุ่นพี่เช้าด้วย วิ่งหลบเขาตีกัน
ถอดเข็มขัดออกมาฟาดไปที่พื้น
มีดดาบยาวขึ้นแบบที่บ้านหนูอะบางทีแบบหลบเข้ามาหลังปั๊มอย่างนี้พี่
เห็นกันอยู่บ่อยเราก็ไม่รู้ว่าแบบ

สมุทรปาการแต่ก่อนอยู่ปากน้ำ
คือมีโอกาสเคยได้แบบว่าสัมภาษณ์เด็กที่เรียนอาชีวะจริง
พอวันหนึ่งที่มันเลยจุดที่เขาเรียนอะ
มองย้อนกลับมาบางคนก็จะพูดเลยว่าอืม
ฉันไม่น่าทำแบบนี้บางคนเสียชีวิตจากการปะทะกันแบบนี้
ถูก อะไรอย่างนี้ค่ะมันบางทีมันต้องคิดมากจริง
ไม่งั้นมันสุดท้ายกลับมามันก็ย้อนกลับมาไม่ได้แล้วนะ

เพราะว่าพี่ตอนเด็กเนี่ยเคยมีเพื่อนไปขึ้นรถเมย์ด้วยกัน
ตอนเรียนมัธยมเรียนที่ปรพันธ์
ขึ้นรถเมย์แล้วเพื่อนเนี่ยเป็นเหมือนมดดำเลย
มันชอบทำอย่างเงี้ย แยกหน้า
แล้วมันยืนอยู่ข้างหลังพี่ก็ยืนอยู่

เอาลงมาเลยบางทีแบบเราไม่ได้ตั้งใจไง
เขาก็บอกเลยว่าโอเคละเบื้องต้นเนี่ย ถ้ามันแก้ได้มันแก้มานานแล้วหรือเปล่า

แม่เป็นแม่เป็นคนแก้แม่แก้ไง

แต่เขามีการแก้โดยวิธีการมีอยู่ช่วงหนึ่งที่สามารถปราบได้ก็คือ
ใช้รุ่นพี่ที่เป็นรุ่นพี่รุ่นใหญ่ที่จบไปแล้ว
แล้วเขาก็จะมาตรวจน้องเนี่ยที่มาแล้วเขาจะสอนว่า

พี่จะไม่รับน้องเป็นน้องอยู่ในแก๊งของพี่

มันก็คือวัยวะวุ่นแต่ตอนนี้แค่เอาเวที

เฮ้ยไม่ถูกกันนะถูกต้องป่ะ

โฟคิงหนังที่ประสบความสำเร็จเป็นร้อยร้อยล้านอะถูกต้องไหม
นี่แต่อันนี้ยุคเพิ่งเกิดเมื่อวานนี้ คุณครูก็บอกเอาละ
ตอนนี้มันมีผู้บาดเจ็บหนักสองคน นักเรียน นะฮะสถาบันดังเนี่ย
เรารู้กันอยู่แล้วสองสถาบันเนี่ย ทำร้ายกันเนี่ยแหละ
ผู้บาดเจ็บหนักเนี่ยสองคนอาจารย์ของทั้งสองมหาลัยสองสองสองสถาบันเนี่ยนะฮะ
ก็ลงความเห็นว่าเอาละสิ่งแรกที่เราจะทำกันก่อนคือการปรับตารางเรียน
อ่าไม่ให้ชนกัน ให้ เลิกไม่ พร้อมกัน คือแบบว่า ให้ให้คนหนึ่งเลิก เร็วอีกสถานหนึ่งบานเลิกช้ากว่าอย่างนี้เหรอแม่ อืม
โอ้ถ้าคนจะตีกันมันจะตี เขารอเขารอได้ เขารอนัดกันได้ ทุกคนที่เขามองว่าทั้งสองสถาบันนี้มันเจอกันแล้วมันคอมเมนต์กันแล้วมันเห็นต่อหน้าต่อตาหรือเปล่าเนาะมันก็เลยแบบเวลาดู
หรือเปลี่ยนชุดไพรเวทไปเลยวะ ไม่ให้ใส่ชุดไม่ให้ใส่ชุดช็อปออกมาใช่ไหม แต่พวกนี้เขาไม่เขา happy ที่จะใส่เสื้อช็อป ถูก ใช่ใช่
ต้องแบบเสื้อช็อปเขาถึงบอกเด็กพวกนี้เขาเคยทำวิจัยออกมาว่าเด็กทุกคนแปลก อืม
ห่วงเสื้อช็อปแล้วก็ภูมิใจในในแบบว่าก็ความดีคือภูมิใจในสถาบันของตัวเอง
ใช่ที่อยากสอบเข้าเพราะว่าอยากได้เสื้อช็อปด้วย เออ แต่บางทีหรือเปล่าคุณแม่เพราะเขาต้องใส
เพราะเขาต้องรู้ใครเป็นใครไงเพราะว่าถ้าไม่ใส่มันเคยมีเรื่องที่บอกว่า
ที่ไปตีวัยรุ่นที่ใส่เสื้อปรายเวทไง เอาตามตรงนะคะจากกรณีนี้เนี่ย
ตีกันเนี่ยคนที่ได้รับบาดเจ็บเป็นคนอื่นที่ไม่ได้เรียนที่สองสถาบันนี้ด้วย
เหตุการณ์ ก็ไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยครับพี่ก็เลยมีกลุ่มนักศึกษา
ประมาณสี่คนครับอ้อมหลังผมมาครับ ครับ
ก็เลยเข้ามาต่อยบนใบหน้าผมแล้วก็เตะที่หน้าผมครับ
แล้วก็ กระชากมือถือผมไปครับที่กดไลน์แมนนะครับ
ปลาลงไปกับพื้นแล้วก็แตกครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็เตะไปกลางถนนครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็โดนโดนโดนอีกครับโดนเขารุม

ยังงงอยู่เลยครับว่ามาต่อยผมอะไรแล้วผมก็ ร้องขอชีวิตเขาแบบว่าพอได้แล้วครับพี่
เพราะว่าเราระบมไปหมดแล้วครับใบหน้าเราเพราะ รองเท้าที่เขาใช้เตะเรางัดเราขึ้นมาครับ มัน
มันแข็งอะครับพี่มันมันเป็นเหล็กหรือมันเป็นไม้กระดานอะไรสักอย่างอะ
น่ะดูสิไม่รู้อีโน่อีเหน่แต่หน้าเละเลือดไหลตลอดเวลา
ก็คือไปหยุดดู ไปดู นั่นแหละ อืม นั่นแหละ นะฮะปรากฏทางอาจารย์ของทั้งสองท่านก็บอกว่า
ตอนนี้จะมีการวางกำลังตำรวจตั้งแต่ห้างสรรพสินค้ามาบุญครอง
ไปจนถึงช่วงบริเวณหน้าสนามกีฬาแห่งชาติสำหรับมูลเหตุในการทะเลาะกันของทั้งสองสถาบันน่ะ
เพราะความขัดแย้งเห็นไหมที่มันมียาวนานไม่เกี่ยวกับการล้างแค้นนะฮะ
ไม่เกี่ยวกับการล้างแค้นที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้โดยผู้ร่วมก่อเหตุเนี่ยเป็นนักศึกษาปีสอง
ที่ถูกรุ่นพี่แล้วก็อดีตนักศึกษาที่จบไปแล้วเนี่ย กลายเป็นแกนนำชักชวน นี่
กลายเป็นแก่นำชักชวนตอนนี้ก็อยู่ระหว่างประสานอาจารย์เพื่อนำตัวให้ข้อมูลกับตำรวจ
ครับนะฮะมีรายงานว่าตำรวจเนี่ยได้ตรวจค้นทั้งสองสถาบันเนี่ย
เบื้องต้นไม่พบสิ่งผิดกฎหมายซึ่งผู้บริหารทั้งสองสถาบันเนี่ยยืนยันให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีตามกฎหมาย
หากพบตัวผู้กระทำความผิดนอกจากคดีอาญาแล้วก็จะโดนบทลงโทษของสถาบันถึงขั้น
ฟังดีดีนะฮะพ้นสภาพจากการเป็นนักศึกษาด้วย ไล่ออก
อาการผู้บาดเจ็บสามคนเนี่ยออกจากโรงพยาบาลแล้วเหลืออีกสองคน ครับ
แล้วเหลืออีกคนหนึ่งที่แบบหนักๆอยู่ที่โรงพยาบาลเราไปฟังตำรวจ
เขาพูดถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเขาว่าไงกับเรื่องราวนี้ฮะ
นะครับไม่ไม่ มีมีรุ่นพี่เข้ามาก็คนเจ็บก็เป็นนอก ที่พ้นสภาพไปแล้วนะคนที่รับบาดเจ็บก็พ้นสภาพไปแล้วก็มาชักชวนน้อง นะครับก็เดินไปเป็นกลุ่มก็เจอกันก็ ก็ก็มีเรื่องกัน ไม่ได้เป็นการนัดแก้หรือว่าอะไรใช่ไหมคะเพราะว่าเกือบร้อยกว่าคน ก็ก็ผมว่าผมว่ามีการชักชวนกันนะเดี๋ยวนี้ไวนะครับชักชวนกัน
ซึ่งเจ้าที่ตำรวจก็ก็อยู่แล้วแต่ว่าเขาเขาอาจจะ
อืม อ่าเนี่ยค่ะ อ่า แม่บอกว่ามีการจัดกำลังตำรวจ
ดูตั้งแต่มาบุญคลองจนถึงสยาม เมื่อกี้ตำรวจตั้งสี่ห้าคนเขาไม่กลัวเลยแม่ ครับ
ต้องใช้ตำรวจเป็นกองทัพเลยเหรอคะ ต้องใช้เป็นกองทัพ ถูกต้อง
อันนี้เราก็ต้องใจเข้าใจเรานะเออตำรวจก็ไม่ใช่ไม่ตาย
ตำรวจก็กลัวตายนะเธอแต่โดนไปอย่างนั้นตายได้เราไม่รู้มีปืนปากกาหรือเปล่า
มีลูกนึกออกป่ะ โอ้โหชั่วโมงนี้ปืนปากกาไม่เล่นละมด
มันเอาปืนจริงกันนะสิ ปืนจริงขายตามออนไลน์เยอะแยะ ใหญ่ๆแล้ว ถูกนะฮะ
แต่ก็มันเป็นความแค้นมันมันเป็นแบบว่าจากรุ่นสู่รุ่นอะ
เห็นไหมจากเหตุการณ์จริงคือตัวก่อเหตุจริงเป็นคนที่จบไปแล้วนะ
อ่าเป็นแก่นำเนาะ อืม ถูกเป็นคนปลุกปั่นกระแสนะ อืม
วันนี้มันเป็นแบบว่าจากรุ่นสู่รุ่นแล้วจริงจริง ครับ บางทีก็ด้วยความรักสถาบันด้วยของน้องๆด้วย
พอเวลารุ่นพี่ชวนก็ไปกันไป แหมถ้ามุดจัดเทนไฟเทนที่พี่พูดมันก็คงไม่มาชกกันหรอก
อ้าว มันต้องแมนแมนหน่อยสิพี่นึกออกปะถูกปะล่ะมันถึงเวลาปุ๊บก็ไม่มาชกหรอกมัน อืม
มันเป็นเหมือนแบบว่าสิ่งที่โดนปลูกฝังมาว่าเฮ้ยจะต้องมีภาพอย่างนี้นะ
สมมุติอะก็ปีหน้าก็มาใหม่ถูกป่ะ ใช่ อ่า อาวุธไม่ต้องมี
สู้กันมือเปล่ามาเลย แต่เลิกเถอะจะแบบว่าขนาดตีกันอย่างเงี้ยไอ้ฟุตบอลกระชับมิตรมันไม่มี

แล้วก็นี่ไม่ได้เป็นแบบว่าตำรวจเนี่ยไม่ได้ไปดูเป็นครั้งแรกด้วยนะ
เพราะว่าเขามีทุกปีตำรวจก็ไปเฝ้าระวังให้ทุกปีเช่นเดียวกัน
ทำรายการมามีปีไหนไม่ได้เล่าข่าวพวกเนี้ยอืมใช้คำว่าเล่าทั้งปี

แต่ แค่ว่า แค่แบบมูลเหตุอะจุดเริ่มต้นอะมันจะแตกต่างออกไป แค่ ไม่จบไม่สิ้นสักที อืม

แชร์ลูกโซ่ก็แค่หน้าหน้าหนังคนละเรื่อง

ทุกวันนี้เขาคงไม่ได้โทรศัพท์ไปทีละบ้านหรอก

ความรักรุ่นพี่รุ่นน้องโซตัสอะไรประมาณนี้
น้องมันก็ยังมีอยู่จริง แค่ในหนังในละครมา ใช่ครับนะฮะอะก็ขอให้
คนเล่นมันหล่อถูกต้องไหมล่ะ
ชีวิตจริงมันไม่ได้หล่อแล้วมันไม่ได้ซอฟต์เหมือนในหนัง

คือมองแต่ตรงกลางในการใช้ชีวิตตรงนั้น
แล้วก็ใช้ชีวิตแบบคึกขนองกันไป
สุดท้ายคนที่เสียใจพ่อแม่คุณส่งให้ไปเรียนหนังสือ

โดนอาญาด้วยแล้วก็ออกจากสถาบันด้วยนะครับ
เธอฟังนี่ที่เธอ แล้ว อุบาท ว่ะไอ้รถเมย์ไปไปไปถ่ายรายการแถวนั้นเนี่ยค่ะคุณมดดำถูกขังแถวนี้ค่ะ คนรู้ พี่อยู่ นาน ไหม
คนในซอยเล่าให้ฟัง ที่ปฏิพัฒน์เปล่า
ใช่ แถวนั้นแหละสะพานควาย เออที่ที่ไหน เมื่อกี้ได้ยินว่า

พัฒน์ใช่ค่ะพี่ คนนั้นเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะแรงแรง

ก็พูดออกทีวีอีหนุ่มกัญชัย
พูดออกทีวีทุกวันจนแบบว่าคนรู้ทั้งประเทศแล้ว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

ได้ยังไงเขาจำได้คุณบุโกะ ลงไปเลยลงไปเลยเขาจำ ก็จำได้สองคนนั่นแหละเออนะครับผมอะมาถึงเรื่องราวนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ตำรวจเล่านาทีเร่งสะเดาะกุญแจช่วยสาวติดในห้องน้ำสามวันครับ
เผยภาพแรกที่พบนะครับวันนี้ครับ สามวันเลยเหรอ
ใช่ครับร้อยตำรวจเอกชาญชัยนะสอนเสียงนะครับ
รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสนพระโขนงครับ
เปิดเผยถึงกรณีที่มีหญิงสาวเนี่ยติดอยู่ในห้องน้ำนะครับเป็นเวลาสามวัน
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาตนได้รับแจ้งเหตุขอความช่วยเหลือจากหญิงคนหนึ่งครับ
ว่าไม่สามารถติดต่อน้องสาวได้
แล้วก็ตนเนี่ยแล้วก็เจ้าที่ตำรวจอีกสองนายจึงไปที่บ้านพักย่านอ่อนนุชครับ
เมื่อไปถึงเนี่ยตนก็เดินสำรวจรอบๆบ้านก่อนจะเดิน ขึ้นไปบนบ้านที่ชั้นสองนะครับเปิดได้ไหมครับ
จากประสบการณ์การทำงานกรณีหากได้รับแจ้งเหตุที่ไม่สามารถติดต่อคนในบ้านได้หลายวันเนี่ย
ส่วนใหญ่จะเป็นอุบัติเหตุหรือไม่ก็มีผู้เสียชีวิตนั่นเองครับ
ตนจึงตรวจสอบอย่างละเอียดกระทั่งได้ยินเสียงทุบประตูฮะ แล้วก็เสียงตะโกนขอความช่วยเหลือครับคุณผู้ชมครับ
จึงทราบว่าน้องสาวเนี่ยติดอยู่ภายในห้องน้ำซึ่งลักษณะห้องน้ำมีประตูสองบาน
โดยบานแรกจะเปิดจากในห้องนอนนะครับส่วนอีกบานเนี่ยจะเปิดจากข้างนอกห้องนะครับ
กรอนประตูบานที่เปิดจากนอกห้องนั้นเนี่ยเปิดไม่ได้ครับตนเลยสะเดาะกรอนแล้วก็เปิดประตูอีกบาน
โดยใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงฮะนี่ครับเมื่อเปิดไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งติดอยู่ในห้องน้ำครับ
อยู่ในสภาพอิดโรยแต่ยังสามารถเดินได้โดยภายในห้องน้ำเนี่ยมีข้อความที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เลย
เขียนด้วยครีมครับเธอเขียนข้อความสั่งลาครับจึงได้ไปสอบถามถึงเหตุการณ์
ทราบว่าเขาเนี่ยเข้าห้องน้ำตามปกติแต่ไม่สามารถเปิดประตูห้องน้ำออกมาได้
แต่ไม่มีใครได้ยินฮะเนื่องจากบ้านเนี่ยเป็นทาวน์เฮาส์สามชั้น
แล้วก็ปิดทึบด้วยทำให้เสียงเนี่ยไม่เล็ดลอดออกมาครับ
จึงติดอยู่ในห้องน้ำเป็นเวลาสามวันแล้วก็อาศัยดื่มน้ำก๊อกเพื่อประทังชีวิตนะฮะ
นะครับดูเขียนไว้แล้วก็มีการสั่งเสียเขียนเป็นพินัยกรรมด้วยนะครับ
เขียนไว้ที่กำแพงนี่ฮะถ้าต้องตายเนี่ยเจ๊เล็กจัดการมรดกให้ด้วยนะฮะ
ส่วนของตั๊กนะครับแล้วก็ตัวตูนตั้มนะครับอ่าใช่นะครับ
กินน้ำก๊อกเลี้ยงชีวิตนะฮะแล้วก็บอกว่า ใช่ครับ น้ำหมดคงตาย
นะฮะแล้วบอกว่างัดทุบตะโกนไม่มีใครได้ยินฮะ โอ้โหนี่ครับแล้วก็มีหลายๆเหตุการณ์ด้วยนะรถเมย์ก็คืออีกเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยก็คือตัวล็อกประตูเนี่ยมันเสีย แล้วเปิดออกไม่ได้ ก็ อืม ค่ะ
คือแต่ที่เขาออกมาได้เนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้ที่ฝาชักโคก
เอามาทุบเลยทุบเลยยอมทุบเลยก็ต้องยอมทุบอะเนาะใช่
สามวันอยู่ได้ยังไง ถูกต้องแล้วก็อีกเหตุหนึ่งก็คือ
ล็อกปิดผิดด้าน คือไปปิด ที่มันเป็นปุ่มล็อกเนี่ย
ต้องอยู่ในห้องน้ำแต่ช่างเนี่ยกลับไปปิดด้านนอก อือหือ
คนที่เข้าไปในห้องน้ำแล้วข้างนอกเขาก็ล็อกก็เปิดออกไม่ได้
อันนั้นก็ต้องใช้ฝาชักโคกทุบเหมือนกัน นะครับนะฮะแต่นี่ก็ช่วยชีวิตไว้ได้ อืม
แล้วตอนนั้นไม่ออกมาอ๋อพี่แก่นไปช่วย พี่แก่นไปช่วย
ไม่ได้โดนในห้องน้ำมันอยู่ข้างนอกเฉย
แต่แค่แบบไม่เหลืออะไรเลยแม้แต่กางเกง นุ่งขาวห่มขาวเหรอ
เออ ผ้าเช็ดตัว โอ้
จะกลายเป็นคุณมดดำแม่จะทำแบบนั้นอยู่ ทำ
ทำเหมือนเดิมด้วยคุณแม่บอก ทำ

จะได้ไม่โดนแบบนี้ ตั้งแต่เด็กๆและที่เต็มที่เด็กแล้วโตมา ถ้าสมมติโอ้โห ถูก

มีตังค์ก็แล่นไม่ได้ เออ ไม่งั้นหมด จริง ถูกป่ะ ยิ่งมันแบบโอ้โห

โอ้ยก่อน แฉเพิ่งเมื่อวานเพิ่งมารับรายการแฉ ยี่สิบได้ อ่าฮะ

ครับผม เนาะ โอเคเบรกไหม
ขอแสดงความยินดีกับค่าแรงขั้นต่ำก่อนนะฮะ
ขอบอกสักนิดนึงว่าคำว่าค่าแรงสามร้อยจะไม่มีอีกแล้ว

เพราะตอนนี้ค่าแรงขั้นต่ำเราเคยนำเสนอคุณไปแล้วว่า
น่าจะขึ้นมาสักห้าเปอร์เซ็นต์กว่า

แต่คนนี้จังหวัดที่มีการขึ้นแต่ละจังหวัดเนี่ย
เช่นอายุทยานะฮะเดี๋ยวเราจะขออนุญาตพูดกันสักนิดหนึ่งก่อน

อย่างเช่นพระนครศรีอยุธยาเนี่ยจากสามร้อยก็จะกลายเป็นสามร้อยสี่สิบสามบาท

ฉะเชิงเซาก็จะเป็นสามร้อยสี่สิบห้าบาท
กรุงเทพมหานครนครปฐมนนทบุรีปฐุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาครเนี่ย

ขณะเดียวกันเนี่ยทางอีสานอำนาจเจริญแม่ฮ่องสอนหนองบัวลำพูเชียงรายอุทัยธานีลำพูนจะเป็นสามร้อย

ก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเฉลี่ยเนี่ยขึ้นประมาณสัก ห้าจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์

นะฮะเราไปเช็คกันดูว่าแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่ของคุณเนี่ยอย่างเช่นถ้าสมมุติเป็นปราจินบุรีหนองคายก็ไปสามร้อยสี่สิบ

เริ่มแล้ววันนี้คือผ่าน มติครม.หนึ่งอ่า แล้ว

เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าจ้างขั้นต่ำปีหกห้าขอให้จำเอาไว้เลยว่าไม่ใช่สามร้อยบาทแล้วนะ

เราไปเช็คซิว่าเนื่องจากค่าคลองชีพสูงขึ้น

ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยก็จะขึ้นโดยเฉลี่ยแล้วก็ประมาณสักห้าเปอร์เซ็นต์
ห้า ห้าจุดศูนย์สอง จุดที่ผู้ประกอบการรับได้อยู่

คือต่ำสุดตอนนี้ที่ขึ้นเนี่ยอยู่ที่สามบาทยี่สิบแปดคือขึ้นมาอีกยี่สิบแปดบาท

สามร้อยยี่สิบแปดขึ้นมายี่สิบแปดบาทต่อวัน

เปาะหนึ่งอมยิ้มได้สักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ โลชั่นมิสทีนสูตรผสมสารสกัดจากชาหมัก
เท้าปาก ใช่ไหม อืม จริงๆหลายๆคนบอกวันนี้โอ้โห ค่ะ
โควิดไปฝีดาดลิงมาครับวันนี้มีอะไรนะไข้หวัดมะเขือเทศ
แต่รู้สึกจะเกิดขึ้นที่อินเดีย
มันกลับมาเมืองไทยถามว่ามันอาการคนเขาถามว่ามันเหมือนกับคล้ายกับโรคของเด็กมือเท้า
ขึ้นมาแล้วก็ลักษณะมันก็จะแบบเหมือนมะเขือเทศอะพี่
เป็นลูกเล็กขึ้นมาอย่างนี้ค่ะอาการก็จะแบบปวดแสบร้อนเป็นไข้อย่างนี้
มันจะเป็นอย่างนี้แต่ขนาดเดียวกันตอนนี้ยังไม่ถึงประเทศไทยนะฮะ
เนี่ยเขาโพสต์ข้อความระบุว่าไข้หวัดมะเขือเทศกำลังระบาดนะฮะในรัฐเออ เกลระนะครับประเทศอินเดียเนี่ย
เกลระประเทศอินเดียเนี่ยเป็นไวรัส ไข้หวัดตัวเนี้ยนะฮะมันเป็นไวรัสไข้หวัดมะเขือเทศเนี่ยเป็นไวรัสชนิดใหม่
ใช่หรือเปล่าก่อนคำถามแรก มันเป็นไวรัสชนิดใหม่หรือเปล่า ครับ
เขาก็บอกว่าเขาก็ต้องไปถอดรหัสพันธุกรรมซึ่งการถอดรหัสพันธุกรรมเนี่ยจากตุ่มแผลจากผู้ป่วยสองรายเนี่ย
จริงแล้วในเด็กของเราเนี่ยเมืองไทยเรามีอยู่แล้วมือเท้าปากเนี่ย
ปากเนอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ไวรัสตัวใหม่ เด็กๆมีอยู่แล้วค่ะมือเท้าปาก ค่ะ ครับ
มีรายงานข่าวไปทั่วโลกว่ากรณีกระทรวงสาธารณสุขอินเดียออกมายืนยันว่า
พบผู้ติดเชื้อไข้หวัดมะเขือเทศในประเทศอินเดียตั้งแต่เดือนพฤษภาคม
ซึ่งขนาดนี้มีแปดสิบสองคนแล้วเป็นเด็กอายุต่ำกว่าห้าขวบ
พบการระบาดนะฮะในรัฐเกระเนี่ยนะครับรองมาก็คือทมินนาทูรัฐโอริสา
แล้วก็รัฐฮารยานาส่วนที่มีชื่อว่าไข้หวัดมะเขือเทศน่ะ
เนื่องจากผู้ติดเชื้อเนี่ยมีผื่นแดงผื่นเนี่ยจะขึ้นแดงคล้ายกับมะเขือเทศ
เพราะฉะนั้นเมื่อมันขึ้นปุ๊บโอเคมือเท้าปากมันยังไม่เจ็บปวด
แต่อันนี้เขาบอกสร้างความทรมานกับร่างกายด้วย สร้างความทรมานกับร่างกาย ครับผม
แต่เกิดกับเด็กอายุต่ำกว่าห้าขวบครับ
แล้วก็เด็กต่ำกว่าห้าขวบเนี่ยจะมีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อไวรัสชนิดนี้ได้ง่ายเป็นพิเศษ
เพราะว่าไวรัสตัวนี้มันแพร่กระจายจากการสัมผัส เขาว่าอย่างนั้น
สำหรับการระบาดเนี่ยพบได้บ่อยอย่างนี้แหละ
มันก็จะมีตุ่มตุ่มมีผื่นหรือแผลคล้ายกับแผลอักเสบ
มีหนองผิวหนังบริเวณมือฝ่ามือเท้าฝ่าเท้าภายในปาก
โดยผู้ป่วยเนี่ยจะมีไข้ร่วมกับอาการป่วยอื่นเช่นไอเจ็บคออ่อนเพลียปวดท้อง
เบื่ออาหารไปซะอย่างนั้นน่ะ พบมากในเด็กอายุห้าขวบฮะ อืม ครับ
ซึ่งผู้ป่วยจะมีอาการดีขึ้นเนี่ยเจ็ดถึงสิบวันก็จะหายเองนะ
เขาบอกเจ็ดถึงสิบวันเนี่ยมันก็จะหายของมันเอง
จริงแล้วในประเทศไทยมีไหมมีนะฮะ
เรามีให้บริการอยู่แล้วทั้งโรงพยาบาลทางภาครัฐแล้วก็โรงพยาบาลเอกชน
เนื่องจากโรคไข้ออกผื่นเกิดขึ้นเป็นประจำในเด็กเล็กอยู่แล้ว
เราได้ยินเกี่ยวกับมือเท้าปากเราอ่านมาตลอดอยู่แล้วไง ว่ามี ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวอีกหน่อยเยเมเธอมีลูกเธอก็ต้องศึกษาเรื่องโลกนี้
ใช่ ต้อง วังลูกเนาะ ลืมไประ ถ้าไม่หันไปมอง
อยู่จนชินชินเนาะพี่เนาะ

ยเมถ้าฉันไม่คิดเผลอไป
แม่สวยคุณลูกน่ารักแน่นอน รอเลย

ยังยังมีพี่หนุ่มรู้อยู่คนเดียว
พี่มดก็น่าจะรู้แล้วล่ะ นะครับ
ไปดูเรื่องของสถานการณ์น้ำค่ะ
ช่วงวันที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมา
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ก็มีการรายงานอุทธกภัยที่เกิดขึ้น
คนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยนะคะบอกเลยอยู่สิบจังหวัดด้วยกัน
ก็จะมีลำปางตากอุบลราชธานีอุดรธานีเลย
จันทบุรีพระนครศรีอยุธยาอ่างทองนครนายกแล้วก็ปราจีนบุรี
รวมทั้งหมด ยี่สิบห้า อำเภอ หนึ่งร้อยแปด ตำบล สี่ร้อยหกสิบ หมู่บ้าน
ประชาชนได้รับผลกระทบเนี่ยนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ด ครัวเรือน
แล้วถ้าไปดูว่าปัจจุบันนี้ยังคงมีสถานการณ์อุทธกภัยอยู่ในห้าจังหวัดด้วยกัน
ก็จะมีลำปางอุบลราชธานี พระนครศรีอยุธยาอ่างทองแล้วก็ปราจีนบุรี
รวม สิบสอง อำเภอ เจ็ดสิบหก ตำบล สามร้อยยี่สิบเจ็ด หมู่บ้าน
ภาพรวมตอนนี้เนี่ยนะคะระดับน้ำลดลงค่ะ

ถ้าแยกเป็นลำดับไปเลยก็คือจะมีลำปางนะคะ
ฝนตกหนักก็ทำให้เกิดน้ำไหลหลากในพื้นที่สามอำเภอด้วยกัน
รวมสิบตำบลห้าสิบสามหมู่บ้าน
อันนี้ปัจจุบันระดับน้ำลดลงแล้วนะคะ

อันนี้เกิดน้ำเอ่อล้นตลิ่งในพื้นที่อำเภอเมืองอุบลราชธานีค่ะ

ประชาชนได้รับผลกระทบเจ็ดสิบสองครัวเรือน
ปัจจุบันระดับน้ำทรงตัวอยู่
ถ้าเป็นที่พระนครศรีอยุธยาค่ะ
เกิดน้ำล้นตลิ่งจากการระบายน้ำเขื่อนเจ้าพญาในพื้นที่หกอำเภอ
ก็จะมีอำเภอเสนาอำเภอผักไห่อำเภอบางบานอำเภอบางไซอำเภอบางประหัน
แล้วก็อำเภอพระนครศรีอยุธยาค่ะ
รวมหกสิบสองตำบลสองร้อยหกสิบสามหมู่บ้าน
ประชาชนได้รับผลกระทบ เจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ครัวเรือน

อ่างทองอันนี้ก็เกิดฝนตกหนัก
มีน้ำท่วมขังในพื้นที่อำเภอวิเศษชายชาญ

ประชาชนได้รับผลกระทบ ห้าสิบเจ็ด ครัวเรือน
ปัจจุบันระดับน้ำก็ยังทรงตัวอยู่
ปราจีนบุรีอันนี้เกิดฝนตกหนัก
มีน้ำท่วมขังในพื้นที่อำเภอเมืองปราจีนบุรี
รวมสองตำบลสองหมู่บ้าน
ซึ่งปัจจุบันสถานการณ์เนี่ยคลี่คลายแล้วนะคะ
ในขณะเดียวกันกรมชลประธานเองค่ะ
เขาก็มีการประเมินปริมาณน้ำที่เกิดจากพายุฝน
โดยจะมีปริมาณน้ำเนี่ยไหลลงเขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ สิงหาคม
รวม หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดสองหก ล้านลูกบาศก์เมตร
ก็จะทำให้ปริมาณน้ำในเขื่อนป่าศักดิ
มีจำนวนสามร้อยห้าสิบห้าล้านลูกบาทเมตร
อันนี้สูงกว่าเกณฑ์ปกติของอ่างเก็บน้ำนะคะ

ต้องปล่อยใช่ไหมคะ ต้องปล่อยใช่ อืม
สำหรับการรองรับน้ำเหนือในช่วงถัดไป
กรมชลประธานจะเพิ่มการระบายน้ำ

ก็คือประมาณห้าร้อยลูกบาทเมตรต่อวินาที
เขาจะเริ่มทยอยเพิ่มขึ้นเป็นลำดับ
ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะ
เมื่อน้ำจำนวนนี้ไหลลงไปรวม
กับปริมาณน้ำจากคลองชัยนาธแล้วก็ป่าศักดิ์แล้วเนี่ย
ก็จะควบคุมปริมาณน้ำให้ไหลผ่านเขื่อนพระรามหกใน
ไม่เกินหกร้อยล้านลูกบาทเมตรต่อวินาที
นี่แหละค่ะประชาชนต้องเฝ้าระมัดระวัง

อย่างที่บอกไปว่าเอ๊ะวันนั้นเราคำนวณกันว่า

แต่สำหรับประชาชนที่เขาอยู่ในกลุ่ม

คือจากบ้านหนูไม่เคยท่วมเลยอะอืมฝั่ง
ฝั่งนู้นท่วมคือน้ำเต็มถนนซุปเปอร์ไฮ

วันก็หมดนี่กี่วันแล้วสองวันเข้าวันที่สามแล้วเข้าวันที่สาม
แล้วก็เต็มเลยเนี่ยแม่ส่งภาพให้ดู
ถูกเขาบอกลำปางขยายเป็นหกเขตแล้วตอนนี้
เพราะปกติถ้าบอกว่าเป็นน้ำป่าจะมาเร็วแล้วไปเร็วนะ

ส่วนมากก็จะเข้าสมมุติอย่างแจ้งห่มอย่างฝั่งนู้นเขาเป็นป่าไง

ใช่แต่อันนี้คือเป็นแม่น้ำแม่น้ำวังที่จะเข้าสู่
เนี่ยจังหวัดตากที่จะเข้าสู่เขื่อนภูมิพลนี่แหละ
ใช่แล้ว ก็ลม ถ้าเกิดเขื่อนภูมิพลแบบว่า น้ำไม่มีสมมติรองรับน้ำไม่เยอะโอ เค อ่า
แต่ถ้าเกิดมาจากน้ำ จากน้ำปิงมารวมกันตรงที่ตาก
แล้วก็มีแม่น้ำวังอีกก่อนที่จะมาลงสู่เข้า

น้ำก็น่า มวล น้ำน่าจะมากขึ้นน่า กลัว แต่ น้ำปีนี้ กลัวนะ เนี่ยบางคนก็จะบอกบอกว่าเอ๊ะภาค เหนือน้ำ ท่วมผิดปกติเนาะ อะไรอย่างเงี้ย บางคนก็ จะบอก แต่ละพื้นที่ของก็ใช่ ไงก็เมื่อกี้ ที่ฟัง ฟังแล้วเงียบไปคือปกติเพราะเราจับตามองว่าครั้งที่ปีเมื่อสิบกว่าปีก่อน ก็เริ่มจากอย่าง ถูก อ่าฮะ
แหละเชียงใหม่ เชียงราย เออ แต่เชียงรายตอนนี้ความสบายใจคือระบายลงทัน ตอนนี้ ถ้าสมมติเชียงใหม่ในเมืองท่วมเนี่ย กว่ามันจะน้ำที่มามาถึงกรุงเทพไม่ใช่น้ำใหม่นะคะ ใช่ ตอนนี้เชียงรายก็ตกหนักมาก ห้าสี่เนาะ ครับ อืม อืม
คือน้ำที่ไหล จากเหนือ ลงนะกว่าจะ ถึงแบบว่ากรุงเทพอยุธยาคือน้ำเน่าหมดแล้วนะ ไหล มา น้ำสะสมอืมอืมอืมอืม แล้วก็ค่อยๆระบายมามามาผ่านนครสวรรค์แล้วก็ลงมาภาคกลางเรื่อย
เข้าอยุธยาปุ๊บเสร็จเรียบร้อยกรุงเทพแล้วปริมณฑลนะครับ
มาถึงหนึ่งเรื่องราวกันบ้างสำหรับหนุ่มขี้เหงาฮะถูกสาวไซส์ไลน์หลอกครับ
โอนเงินมัดจำแล้วก็ถูกบล็อกเลยครับหาคนใหม่โอนใหม่ก็โดนอีกฮะ
วันนี้ครับผมผู้สื่อข่าวรายงานว่าในวันครับนามสมมติอายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นชาวจังหวัดเลยครับ
คุณผู้ชมครับเข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจเอกหญิงวรินยานะฮะ
ตนเองเนี่ยใช้บริการสาวไซส์ไลน์ในกลุ่มลับนะครับ
โดยตกลงราคาโอนมาจำไปแล้วเนี่ยแต่ถูกกลับบล็อกกลับนะครับผม
โดยในวันเนี่ยเล่าว่าไปดื่มเหล้ากับเพื่อนนะ
ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดเลยครับ
มีอาการมึนเมานิดหน่อยได้ที่ฮะ

เขาเรียกว่าชวนเพื่อนนะครับผมนะ
มาเป็นเพื่อนคุยครับจึงทักเข้าไปในกลุ่มลับนะครับ
เห็นหน้าสาวเนี่ยถูกใจแล้วก็ชอบตกลงราคากันที่เพียงพันสองครับ
แต่แล้วเนี่ยสาวให้มัดจำเนี่ยห้าร้อยก่อนพี่โอนมาก่อนห้าร้อยถึงพอถึงถึงจะมาหา
จึงโอนมัดจำไปให้ครับโอนเสร็จอีกฝ่ายก็บล็อกทันทีครับ
ตนเองเนี่ยลองดูอีกครั้งเนี่ยเป็นสาวคนใหม่ฮะไม่เข็ดคนเก่าผ่านไปเรียบร้อยโดนบล็อก
ตกลงใหม่ครับคนใหม่อีก พันสองร้อย ครับโอนมัดจำไปเจ็ดร้อยใช้วิธีการเดียวกันเลย
โอนอีกก็ถูกบล็อกอีกครับจึงรู้ว่าถูกหลอกทั้งสองครั้งเป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ
จึงมาแจ้งความดำเนินคดีกับสาวไซส์ไลน์สองรายนี้นะครับ
แล้วก็อยากเตือนเป็นอุทาหรณ์กับหนุ่มทั้งหลายอย่าหลงเชื่อ
งั้นจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเหมือนกับตัวเองนะฮะ

ก็ในส
คาพันสองครับผมแต่ว่ามัดจำก่อนห้าร้อยนะครับ
เราก็โอนไปก่อนใช่ไหมใช่ครับโอนไป

เงียบไปเลยครับผมโดนบล็อกเลยครับ อ่าแล้วแล้วครั้งที่สองเนี่ย
ครั้งที่สองก็เหมือนกันเลยครับผมก็มาจำเจ็ดร้อยครับผม
แล้วก็หายเงียบ เรียบร้อยฮะพันสอง โดนแค่พันสอง
ตอนนี้กำลังระบาดกำลังระบาดจริง
จะเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับว่าการเทรดเงินอืม
ที่เป็นอย่างนี้วันนี้เขามีการแชร์กันเยอะเหลือเกินนะ
แล้วคนโดนหลอกทีเป็นล้านนะฮะ เอาอีกแล้วเหรอแม่
เป็นล้านแต่การหลอกของเขาเนี่ยแยบยนต์มากมากครับ
คือมันคือแชร์ลูกโซ่จะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งอืม
สมมุติอยู่ดีก็จะเป็นทักไลน์ขึ้นมา แรกแรกก็คุยกันไป
ผู้หญิงจะเอารูปผู้หญิงสวยเนี่ยมาใส่ใส่ใส่ใส่ใส่เอาไว้ ครับ
สักพักเขาจะตั้งเป้าเลยดูผู้ชายที่หนึ่งไม่มีงานทำอยู่บ้าน อ่า
แล้วผู้ชายคนนี้จะต้องแบบว่าเหมือน เหมือนแบบว่า เหงา
เหงาขี้เหงา อืมครับผม สไตล์คนเหงาอยู่บ้าน
ปรากฏว่า สิ่งเหล่านี้ก็จะไปหลอก บอกพี่มาลงทุนกับหนูสิ
เนี่ยหนูอยากให้พี่รวยนะพี่จะได้มีเงิน อ่า
คนก็จะโอนเงินไปก่อนแรกแรกหลักพันก่อน ครับ
ตอนหลักพันหลักหมื่นอะ ก็ได้ผลตอบแทน
มันได้ผลตอบแทนกลับมา สักพักอุ้ย เหมือนเดิม
ตอนนี้ บิตคอยน์อะหรือเฟอร์เล็กอะ
มันขึ้นเป็นเงินในบัญชีของพี่มีสิบล้านแล้วนะ โอ้โห
นั่งอยู่บ้านอย่างเดียวนะ พี่มีสิบล้านแล้วจะพออะ

อันนี้พ่อของเพื่อนโดนมา อ๋อ โอ้โหนี่คือประสบการณ์ใกล้ตัวเลย
เพื่อนโดน ปรากฏว่าพี่อ๋อยังไงต่อสิบล้านแล้วไงต่อ
แล้วพี่จะได้เงินก้อนกลับมาเลยสิบล้าน โอเค โอนไหมแม่

โอ้ โหเพราะตัวเลขมันเยอะไง
ล้านแล้วได้แบบกะว่าห้าแสนชุดนี้ไปจบ
มันไม่ใช่ความโง่หรือไม่โง่
มันเป็นความรักกับหิว
ผู้หญิงคนนั้นก็จะส่งรูปแบบสวยมาตลอดเวลา
คุณฟังนะฮะอันนี้ขอเตือนไว้ก่อนเลย
เพราะว่าในฐานะที่พ่อเพื่อนตัวเองเนี่ย
เพราะเพื่อนตัวเองก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอาก็ไม่ได้โง่อะ อ่า
แต่ปรากฏไปรักเขา อืมพี่ถ้าสมมุติตัวเองไปดูเนี่ยคือจะลอง
ถ้าหนูไม่รักพี่สักพักจะเริ่มมาจากพี่น้อง
สักพักจะเป็นที่รัก อ๋อเรียกไปแล้วอ๋อคือใช้หวานเสน่ห์ เคยโดนมาก่อนหน้านี้
ฉันใดฉันนั้นเลย เหมือนกันเด๊ะเลย แต่ตอนนี้พี่ก็คิดว่ามันจะมีแต่คนที่ไม่รู้
ถูกต้องป่ะ ปรากฏว่าพ่อเพื่อนพี่เนี่ยได้เงินเกษียณมาไง พอ ครับ อืม
คนไหนด้วยโอ้ยดูดู อ้อมปิงวังยมน่านแล้วก็ว่าตรงๆเข้าเจ้าพญาเลยค่ะ ปรากฏว่า

ก็โดนแบบว่าโดนออกไปอะ
เสร็จแล้วปุ๊บมันจะทำให้ผู้ปกครองของเราเป็นซึมเศร้านะคะ

วันนี้ลูกที่บอกวันพ่อวันแม่
พวงมาลัยให้พ่อเปลี่ยนเป็นไปดูซิเอกใจสักนิดซิ
พ่อแม่คุณมีพฤติกรรมแปลกหรือเปล่า

แต่บางทีเราก็อาจจะไปแบบไปแบบยุ่งกับเรื่อง

บางทีผู้ใหญ่เนี่ยเขารู้สึกว่าโทรศัพท์เนี่ยเป็นเพื่อนเขาอีกอย่างหนึ่งด้วย
น่ากลัวมากนะเมย์ตอนนี้ น่ากลัวสุด
โดยเฉพาะแล้วแบบว่าคนนั้นก็เรียนจบพ่อเขาเป็นวิศวะนะ

เขาก็ไม่กล้าถามพ่อเขาว่าเท่าไหร่แต่แบบ

อย่างน้อยวันนี้เราพูดออกทีวีเนี่ย
ยิ่งกว่าไปสร้างโบสถสร้างวิหารอีก ใช่ครับ

กลับมาดีกว่าครับ
เอาล่ะเอาง่ายนะฮะคน

วันนี้เขามีการแฉกลงหมดเลย

อะไรอย่างเงี้ย เขาจะมีการแฉคนก็ อ่า
แล้วจะเป็นแพลตฟอร์มเดิมด้วยนะคะ

แล้วจะต้องโอนเป็นแค่นี้สักพักเห็นไหมคิดพรุ่งนี้ได้ไหม
นั่งคุยกับเพื่อนพี่ อะไรอย่างเงี้ย

จะโดนแล้วก็โดนจะโดนด้วยจะเสร็จด้วยคำว่าที่รัก
ถูก อันนี้เขาทักมาในไหนในไลน์เหรอมด ในไลน์ก็คือเป็น add การ add ไลน์เลย อ๋อ
พี่ขายตอนดึกดีกว่ามีเวลาช่วงสักพักเริ่มจากพี่ก็จะกลายเป็นที่รัก
ที่รักปุ๊บคนเราอะก็ถึงบอกว่าขนาดพวกเราอะ กึ่งกึ่งรุ่นใหม่รุ่นเก่าอะ
เวลาเราเรายังเกลียดคนที่แบบพิมพ์ไลน์แบบตอบห้วน
เรายังเคยหลงรักคนที่พิมพ์ไลน์เรายังมีอารมณ์ไปร่วมกับไลน์เขาเลย

ที่รักเติมเงินเข้ามาไม่ถึงสามพันดอลลาร์ก็ไม่เป็นไรหนึ่งแสนก็ สองพัน กว่าดอลลาร์อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเห็นไหมงั้นที่รักก็จะได้กำไรสี่ห้าหมื่นคนโดนโกงกันเยอะนะฮะ
ตอนนี้คุณเข้าไปดูเขามีการแฉกลโกงแล้ว ผู้ชายควรระวัง
ส่วนใหญ่เพราะว่าคุณผู้ชมส่งมาในในรถเมล์เนาะ เขาบอกว่าโดนเหมือนกันโดนเยอะมากครับส่วนใหญ่เป็นผู้ชายทั้งนั้นเลยฮะ ตัวมันก็เยอะเลยเหรอ ฮะนะ

แล้วก็ได้นำเข้าสู่แดนแรกรับตามขั้นตอนรวม
กิจกรรมตัดผมเหมือนผู้ต้องขังทุกคน ล่าสุดกวางฟ้ารุ่งเปิดเผยว่า
กี้ค่อนข้างจะเครียดฮะเพราะเขาต้องรองรับความกดดัน
อึดอัดกับสิ่งแวดล้อมใหม่ใหม่ซึ่งเขาได้ถ่ายทอดให้เราฟัง
คนอยู่ข้างในก็จะคิดฟุ้งไปเยอะเพราะเขาถูกตัดออกจากโลกภายนอก
แต่เขามีความเข้มแข็งอยู่แล้วแม้ว่าจะมีร้องไห้บ้างก็ตาม อืม
ใจจริงกวางอยากให้มีการประกันตัวพิงกี้ชั่วคราวเพราะที่ผ่านมาเขาก็บริสุทธิ์ใจ
พยายามทำงานและไม่มีท่าทีว่าจะหลบหนีไปไหนครับคนที่อยู่ใกล้ชิดพิงกี้จะรู้ว่า
กี้ทำงานหนักแล้วก็รักครอบครัวมากมีความนอบน้อมไม่เคยฟูฟ่า
อันนี้จริงไม่เคยฟูฟ่าไม่เคยฟุ้งเฟ้ออะไร เนาะเขาบอกว่าแต่ตอนเนี้ย ใช่
ข่าวล่าสุดยังไม่มีการยื่นประกันพิงกี้เลย ครับ นะฮะตอนนี้ก็ได้แต่วิดีโอคอล นะ
ปิดเบรกแล้วจริงเหรอเธอ อุ้ยทำไมปิดกันเร็วล่ะ โอเคเบรกฮะ โอ้โห เวลาน้อย

ไปดูคนนี้ค่ะฮอตมากจนมีข่าวว่าผู้ชายเข้ามาขายขนมจีบ
เขาอยู่บ่อยบ่อยนะคะสำหรับใบเฟิร์นพิมชนก โอ้โห
โดยหนึ่งในนั้นที่ตกเป็นข่าวก็คือว่ามีชื่อของหนุ่มวินเมธวินด้วย ครับ
น้องวิน นี่อยู่ไปอยู่ญี่ปุ่นกันหมดแล้วไม่ใช่เหรอ อ่าน้องวินด้วยอะ
ไปเล่นคอนเสิร์ตญี่ปุ่นกันหมดแล้วสิบเอ็ดคน เนาะ
ล่าสุดเนี่ยค่ะคุณใบเตยก็เปิดเผยบอกว่าได้เจอกับวินแล้วก็ทักทายกันทั่วไป
แต่ไม่ได้ถามเรื่องของข่าวเลยต่างคนต่างคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่
ซึ่งน้องก็น่ารักดีนะคะส่วนงานละครยังไม่มีโอกาสได้แสดงด้วยกัน
แต่ถ้ามีโอกาสก็ยินดีส่วนตัวเนี่ยอยากจะมีแฟนเป็นคนนอกวงการ
น้องบอกแบบนี้นะคะแล้วก็อยากจะคบคนอายุมากกว่า
ในอนาคตยังไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหนเพราะว่าเป็นการคาดหวังเฉย
น้องบอกแบบนี้ แต่บางคนก็อาจจะเชียร์ไหมไม่รู้ ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม
สำหรับน้องใบเฟิร์นน้องก็ยังสวยแล้ว ก็ตอนนี้ถ่ายละครถ่ายละครถ่ายโฆษณาเยอะมาก ค่ะ
ก็ฉันถามอะเฟิร์นแกมีแฟนไหมไม่มี อีแม่แล้วมันทำสามนิ้วชู อ่าฮะ
ทำทำไมสาบานแม่หนูสาบาน ว่าหนูไม่มีแฟน อ๋อนึกว่า นึกว่าสามซีซั่น
หนูสาบานว่าหนูไม่มีแฟนฉันถามหนูหนูไปแอบกินอะไรแบบหนูไม่กิน
ไม่อะไรทั้งสิ้นแม่ เออ ตอนนี้นางซีรีส์เรื่องบ้านใหม่อยู่
ตอนนี้บานปลายอยู่ สร้างบ้านนะคุณพ่อ ทำงานเก็บเงินสร้างบ้าน
บอกหนูสาบานว่าหนูไม่มีแฟนนางบอกอย่างนี้
โรนัลโดซะหน่อยค่ะ โรนัลโดนะฮะตอนนี้หลังจากมีท่าทีเรียกว่าไม่พอใจนะฮะ
รู้สึกว่าไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่นะครับล่าสุดอีริกเทนฮากนะครับ
ก็บอกว่าโรนัลโดเนี่ยอาจจะกลับนะฮะย้ายกลับไปเล่นที่บ้านของเขานะ
จะมีการ presentation เปิดตัวกับทีมใหม่ในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้ โดยสื่ออังกฤษ
น่าจะชนะแหละพี่ชาวว่าน่าชนะในสัปดาห์นี้นะครับ
อาทิตย์นี้ดูแลตัวเองนะฮะฝนตกน้ำท่วม
หลายพื้นที่ส่งกำลังใจกับพี่น้องทุกคน ครับ
นะแล้วก็โดยเฉพาะหลายๆจังหวัดที่กำลังประสบปัญหาเรื่องน้ำท่วมกันอยู่แป๊บนึง อ่า
แต่ก็ต้องดูแลตัวเองนะฮะระวังสุขภาพกันด้วย

สวัสดีมากครับ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา